กลับมาช่วงนี้นะคะเราตามกันต่อประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างที่สุดเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเอาลูกเข้าเรียนเนี่ยเราจะคิดว่าเข้าโรงเรียนเอกชนเนี่ยโอ้โหเขาจะดูแลลูกเราเป็นอย่างดีนะอันนี้เป็นความเชื่อนะส่วนข้อเท็จจริงอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยกรณีที่ครูจุ๋มค่ะโรงเรียนเอกชนชื่อดังย่านนทบุรีไปทำร้าย
ร่างกายน้องเนี่ยนะคะ คลิปนี้เชื่อว่าหลายคนได้เห็นแล้วล่ะคุณผู้ชม แต่ทีนี้ประเด็นมันงอกออกมา เพราะว่าไม่ใช่ครูจุ๋มคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ไปทำร้ายร่างกายเด็ก ล่าสุดมีคลิปใหม่ออกมาเป็นครูชาวฟิลิปปินส์ค่ะ ไปทำร้ายร่างกายเด็กเช่นเดียวกัน แล้วที่หนักกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมในห้องเนี่ยคุณเห็นไหมไม่ใช่ครูจุ๋มคนเดียวนะคะ ที่อยู่ในห้องมีครูคนอื่นด้วย แต่นิ่งดูดายค่ะ เห็นครูจุ๋มมีพฤติกรรมแบบนั้นก็ไม่ห้ามปราม นี่คือ คำถามที่ถามต่อว่าเอ๊ะลักษณะแบบนี้น่ะผิดกฎหมายหรือเปล่าครู อืม เออนั่นสิ น่า

ไปผลักหัวน้องอาชินะแล้วก็กระชากน้องจนกระทั่งน้องเนี่ยหงายหลังเลยนะคะคลิปเนี่ยจับภาพได้หมดเลยครูผู้ชายที่อยู่ในคลิปชื่อว่าครูมาวิล ก็ไม่ได้แยแสไม่ได้สนใจไม่ได้ห้ามปรามใดๆทั้งสิ้นนะคะยืนเอามือไพร่หลังแล้วก็ดูแบบนั้นนะคะ ทีนี้คลิปนี้เนี่ยคุณพ่อของน้องอาชิชื่อว่าคุณอรุณขันทองนำไปมอบ
ให้กับตำรวจในท้องที่โรงพักชัยพฤกษ์แล้วนะคะคุณพ่อบอกว่าคิดดูเองนะคุณนักข่าวนี่ขนาดย้อนไปไม่ไกลนะยังเห็นคลิปนี้ปรากฏต่อหน้าต่อตาว่าลูกผมโดนทำร้ายถ้าเกิดย้อนไปไกลกว่านั้นสักสองเดือน
ลูกที่มาเรียนกับครูจุ๋มเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าโดนทำร้ายไปกี่ครั้งอะ โอ้โหมัน
นี่มันใช่มันใช่ครูหรือเปล่าครับ

ยังอีกตั้งน่าจะเกือบสองเดือนนะครับที่มาเรียนนะครับ
แล้วจะเจออะไรอีกไม่รู้อะครับ
แล้วผมถามว่าจิตใจครูที่นั่งอยู่ในห้องนั้น๓๔คน
ทำไมไม่ห้ามไม่อะไรกันเลย
เนี่ยคุณพ่อน้องอาชิตั้งชุดคำถามแบบนี้ขึ้นมา
ไม่ใช่คุณพ่ออย่างเดียวนะผู้ปกครองรายอื่นด้วยรวมถึง
คนในสังคมเขาก็ตั้งคำถามแบบ นี้ครูคน อื่น ยังไม่ยังไม่
ไม่ใช่ครูจุ๋มอย่างเดียวนะที่ถามว่าจิตใจทำด้วยอะไรครูคนอื่น
ทำไมไม่ห้ามปลามนะคะทีนี้มาดูที่น้องเสือบ้าง
น้องเสือค่ะล่าสุดคุณพ่อของน้องเสือก็คือคุณชาญวิทย์น้อยสุขยิ่งอายุสามสิบเจ็ดปี
บอกว่าโอ้โหไปย้อนดูคลิปวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา
หัวใจแทบจะสลายคราวนี้เป็นครูอีกคนหนึ่งชื่อว่าครูมาวิว
เป็นชาวฟิลิปปินส์เป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะฮะพฤติกรรมคือคล้ายกันเลย
ทำร้ายน้องเสือเช่นเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมเห็นหน้านั่นน่ะนั่นน่ะ
ที่ใส่เสื้อเชิดอะเห็นไหมนั่นน่ะมาวิวชาวฟิลิปปินส์ค่ะ
น้องนั่งอยู่นะคะอ้อมไป ไปลากมือพาน้องลุกขึ้นไปจากห้อง
เนี่ยเนี่ยสักพักหนึ่งนะคะ แล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อของน้องเสือเนี่ยคลิปนี้คุณผู้ชมดูนะคะ
เอาน้องไปไหนอะ พ่อเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ
เอาคลิปนี้มาตั้งคำถามกับน้องลูกวันนั้นเนี่ย
ครูที่ชื่อมาวิวคนนี้ชาวฟิลิปปินส์คนนี้พาลูกไปไหน
ลูกบอกว่าเขาพาหนูไปขังในห้องน้ำหนูกลัวผีมากพ่อ
พ่อถามต่อว่าลูกไปทำอะไรผิดน้องเสือ
เด็กที่อยู่ในคลิปที่โดนกระทำบอกว่าหนูระบายสีออกนอกเส้นมานิดเดียวเนี่ย

เออ ใจสั่นเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วเหมือนผมส่งลูกไปทรมานทุกวันเลยผมรู้สึกเสียใจมาก
เสียใจที่สุดเลยว่าทำไมเราถึง ไปส่งลูกให้ไปทรมาน
ทั้งทั้งโรงเรียนอื่นมีเยอะแยะทำไมเราไม่เลือกครับ
ผมก็ยังเจ็บใจตัวเองทุกวันนี้ผมพลาดผมพลาดจริง
ผมไม่รู้จริงว่าโรงเรียนนี้มันเลวร้ายขนาดนี้
น้องเสือ ถูกลากออกไปนอกห้องถูกขังในห้องน้ำใช่ไหมคะ
ยังมีอีกหลายคนรวมถึงน้องหมิงหมิงด้วย
มาดูครอบครัวของน้องหมิงหมิงกันหน่อยนะคะคือน้องหมิงหมิงนี่เป็นเด็กผู้หญิงนะ
ถูกผลักหัวกระเด็นไปกระแทกพื้นเลย
ถามคุณแม่ค่ะชื่อว่าคุณวราพรโพมงคลอายุสามสิบแปดปี
บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวมาเล่าให้ฟังบอกว่าแม่หนูตกโถส้วมตกโถส้วม
เจ็บหัวเจ็บแขนด้วยแต่พอเค้นถามเค้นไปเค้นมา
ถามจริงหมิงครูจุ๋มทำอะไรหนูไหมลูก
สุดท้ายลูกสาวตอบว่าครูจุ๋มใจดีแต่มันขัดกับพฤติกรรมของหมินหมิงนะคะ
หมิงหมิงบอกว่าปากนะบอกว่าครูจุ๋มใจดี
แต่อาการของหมิงหมิงคือกลัวค่ะพูดถึงชื่อครูจุ๋มกลัว
แล้วบอกไม่อยากไปโรงเรียนแล้วแม่หนูไม่อยากไปโรงเรียนและ เห็นคำตอบ
และถึงบางอ้อตอนที่แม่มาเห็นคลิปคลิปที่ครูจุ๋มผลักหมิงหมิงกระเด็นเลยหัวกระแทกพื้นนะคะ
แล้วคาดว่าหมิงหมิงน่าจะถูกทำร้ายอย่างอื่นมากกว่านี้ด้วย
นอกจากนี้นะคะเรื่องของการดำเนินคดีค่ะ
เมื่อสองวันก่อนทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
พาผู้ปกครองบางส่วนไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
เมื่อวานไปอีกค่ะไปอีกนะคะไปยื่นหนังสือให้กับตำรวจสพชัยพฤกษ์
ขอให้สั่งสอบสวนเพิ่มเติมเพราะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าอาจจะมีการขักขังหน่วงเหนียว
ก็คือวิธีการเอาเด็กไปขังในห้องน้ำในโรงเรียนของโรงเรียนเป็นเวลานาน
อาจจะทำให้เด็กได้รับอันตรายด้านจิตใจและเป็นการจำกัดเสรีภาพไม่ให้ออกไปไหน
มันจะสามารถตั้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องของกักขังหน่วงเหนียวได้หรือเปล่า
อันนี้ทนายรณรงค์รวมถึงครอบครัวนะคะไปยื่นเรื่องให้ตำรวจแล้วนะคะ
นอกจากนี้ค่ะทีมข่าวติดต่อไปที่ครูอ้อยครูอ้อยเป็นใคร
อ้อยเป็นครูประจำชั้นคนเก่า ครูอ้อยคุยกับทีมข่าว
เล่าให้ฟังบอกช่วงสองเดือนก่อนครูอ้อยลาออกมาแล้วนะคะ
แต่ช่วงนั้นตอนที่ทำงานได้จับคู่กับครูจุ๋มซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงค่ะ
อ้อยบอกว่าตอนที่เห็นคลิปเธอก็ร้องไห้เพราะสงสารนะคะ
เห็นเสือกับหมิงหมิงทั้งสองคนเป็นเด็กดีไม่ดื้อเลย
แต่ทำไมถึงถูกครูจุ๋มตีรุนแรงขนาดนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย
สิ่งที่สังคมตั้งคำถามต้องไปหาคำตอบจากปากครูจุ๋มแล้วล่ะค่ะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของครูจุ๋มนะคะ
ไปที่นี่แหละค่ะบ้านปิดเงียบเชียบแบบนี้นะคะ

มีศักดิ์เป็นน้าของครูจุ๋มคุณโกวิทเนี่ยคุยกับผู้สื่อข่าว
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าจริงแล้วนะครูจุ๋มเป็นเด็กดีนะ
ส่งเงินให้แม่ตลอดทุกเดือนระยะหลังเนี่ย
แม่ของครูจุ๋มป่วยเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำ
ทีนี้คุณโกวิทก็ไม่รู้จะทำไง
ได้แต่ขอโทษแทนยกมือไหว้แทนครูจุ๋มนะคะ
ที่หลานผมทำไป ทุกสิ่งทุกอย่างขอโทษด้วยนะครับก็ ทำไงได้ผมก็ไม่รู้จะทำไงได้ก็ขอโทษผู้ปกครองทุกท่านที่ หลานผมก็ทำ ไม่ดีต่อลูกท่าน ผมก็ขออภัยด้วยครับ

หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือกระทรวงศึกษาที่การ

นางกนกวันวิลาวันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ระบุว่าหลังจากที่เดินทางมารับฟังปัญหาของกลุ่มผู้ปกครอง
บุตรหลานถูกครูจุ๋มทำร้ายร่างกาย
หลังจากที่ได้ข้อมูลไปพบว่าไม่ใช่ครูจุ๋มคนเดียว

ไม่ใช่ครูจุ๋มคนเดียวค่ะที่มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้

วันนี้เองนะคะเก้านาฬิกาจะพาผู้ปกครองเข้าไปพูดคุยกับทางโรงเรียนอีกครั้ง
หาข้อยุติ หาข้อแก้ไขปัญหาและบทลงโทษรวมถึงการเยียวยาต่อไปค่ะ ค่ะ
คุณกระหนกวันรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการฝากอีกเคสหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
อันนี้เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาล
ขออภัยโรงเรียนเอกชนเช่นเดียวกันนะคะ
น้องอนุบาลเนี่ยโดนหยิก โดนทำร้ายร่างกายเป็นเขียวจ้ำแบบนี้
น่าจะเป็นคุณครูนั่นแหละที่ทำนะคะแม่ของน้องค่ะ
ก็นำมาแชร์ต่อระบุข้อความว่าครูทำร้ายเด็กอีกแล้ว
เหตุการณ์เกิด ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะพร้อมกับภาพนี้คุณดูสิโอ้โห
หยิกแรงหรือว่าต้องทำร้ายร่างกายแรงขนาดไหนถึงจะเป็นรอยแบบนี้นะคะ
ทีนี้ข้อมูลคร่าวจากการสอบถามคุณแม่ของเด็กเนี่ยนะคะ
คุณแม่ของน้องเปิดเผยว่าลูกเนี่ยเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสอง
โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งโรงเรียนเอกชนอะเอาอีกแล้วอะ
นวรรณครลูกถูกครูหยิกเพื่อลงโทษเพราะอะไร
เพราะลูกไม่เขียนชื่อตัวเองในใบงานแล้วก็ส่งงานช้า
หลังจากที่เรื่องราวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
ก็มีผู้ปกครองเข้าไปสอบถามกับโรงเรียนเลยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอหน่อยชุดคำอธิบายจากโรงเรียนว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
เนื่องจากว่าลูกของผู้ปกครองท่านนี้ที่ไปขอคำอธิบายนะ
อันนี้คนละเหตุการณ์กันนะคะแต่ลูกเขาก็เรียนอยู่ที่นี่เหมือนกัน
เนื่องจากว่าลูกที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันเนี่ย
เคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกไม่อยากไปโรงเรียนลูกของผู้ปกครองท่านเนี้ย
คือโดนครูผลักหัวแทบจะตกโต๊ะ ล่าสุดก็ยังไม่มีคำชี้แจงใดๆจากทางโรงเรียน
ว่าในวันนี้ผู้บริหารโรงเรียนน่าจะมีการออกมาชี้แจง
เพื่ออธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างเคสครูจุ๋มเนี่ย
ที่โรงเรียนเอกชนที่นนทบุรีที่เราเล่าก่อนหน้านี้เนี่ยครูจุ๋มเนี่ย
ก็ไม่ได้จบครูนะไม่มีใบวิชาชีพจบแค่โมหก
เพราะฉะนั้นแล้วฝากเรื่องของหลักเกณฑ์ในการพิจารณาเข้าบรรจุครูด้วยนะ
ค่ะให้ดูกันต่อให้เป็นบทเรียนนะคะว่าหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบ
คนที่จะมาทำหน้าที่ครูเนี่ย เหมาะสมมากน้อยแค่ไหน ใช่
มันมากกว่านั้นคือจิตใจคุณเนี่ยคุณพร้อมหรือเปล่า
ที่จะมาเป็นครูนะ ค่ะ ค่ะ